เห็นคุณสืบสกุลเล่าเรื่องนี้แล้วก็นึกถึงอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เคยเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม
ที่คนร้ายเข้ามาจี้ชิงเงินที่ร้านสะดวกซื้อ
มีความคืบหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้
จับกลุ่มตัวได้แล้วขณะที่เขากำลังหลบหนีเลยค่ะ
ส่วนเงินที่ไปเอามาจากร้านสะดวกซื้อ
ตอนนี้ก็ใช้กับการเที่ยวเตรไปหมดแล้ว
ผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกคนนี้ค่ะ
ซึ่งตำรวจภูทรสูงเนินเนี่ยก็คุมตัวนายวีรยุทธ์ศรีบุญมา
อายุยี่สิบเก้าปีคนนี้คือคนก่อเหตุนะคะ
ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อสาขานวรรณคร
ที่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินที่โคราชนี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตีหนึ่งของวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วเนี่ยพอรวบตัวได้ก็ต้องเอามาที่ร้านสะดวกซื้อ
ที่เกิดเหตุมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับภาพที่กล้องวงจรปิด

คนร้ายเนี่ยสวมยีนขายาวใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
นี่เข้ามาใช่ไหมเขาใส่หมวกลายพราง
เมื่อกี้พอเข้ามาปั๊บเนี่ยเดินตรงเข้าไปไปที่เคาน์เตอร์
ไปหานางสาวไอยรินรัชตะปรีชาพงศ์
ตอนนั้นเป็นพนักงานที่ร้านนะคะคุณผู้ชม
คือนางสาวอายรินเขาเป็นพนักงานที่ร้าน
แล้วอยู่ในร้านคนเดียวอะจังหวะนี้คุณผู้ชม
เหมือนกับต้อนพนักงานไปเข้าไปในเคาน์เตอร์
สุดมุมเลยนะฮะ ใช่คนร้ายเนี่ยเอามือเหมือนกับ
จิ้มที่เอวพนักงานแล้วก็ใช้มือขวา
เหมือนกับกุมอาวุธอยู่อะค่ะ
แล้วก็บอกว่าอย่าตุกติกนะมีปืน
หลังจากนั้นดันพนักงานให้ไปที่เคาน์เตอร์
ก็เอาเงินไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
แล้วก็หนีไปนะคะทีนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ไปสืบมาได้
เป็นคนงานก่อสร้างมอเตอร์เวย์ที่ตำบลกุจจิกที่อำเภอสูงเนิน
ที่นครราชศรีมาทีนี้ก็ไปค้นในห้องพักคนงานนะคะ
ปรากฏว่าตอนนั้นไม่อยู่แล้วเนี่ยไปเจอพวกข้าวของต่าง

คือเขาหนีค่ะจากที่นครราชศรีมาไปกบดานที่ขอนแก่น
ก็ตามไปจนจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางเหล่านี้นะคะ
ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าคืนนั้นผมก็ดื่มเยอะ
จนเมาแล้วผมก็ไม่มีตังค์ติดตัวเลย
ก็เลยตัดสินใจไปลงมือก่อเหตุ
พอก่อเหตุเสร็จแล้วได้เงินมา หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
ก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์ทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่ตอนก่อเหตุ
เอาไว้ข้างทาง แล้วก็กลับมาที่แคมป์คนงาน
พอตอนเช้าเนี่ยก็มาอยู่ต่อค่ะ
ขึ้นรถทัวร์ไปเลยไปที่ขอนแก่นไปนอนบ้านเพื่อน
ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แล้วตำรวจก็ถามว่าตอนนี้ยึดพวกของกลาง
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าได้แล้วไอ้ทรัพย์สินไปไหน
คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าผมเอาไปเที่ยวเอาไปกิน

ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ